เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะแสดงความคิดเห็นกันได้แบบเข้มข้นเลยทีเดียว
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีหลายมุมมอง
มาดูกรณีที่มีคนเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ

เขาไม่ได้มองว่ากฎหมายในการคุ้มครองสัตว
เรื่องของพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์เป็นสิ่งที่ผิดนะ
เขาก็เห็นด้วยกฎหมายในการคุ้มครองสัตว

แต่อีกมุมนึงล่ะพวกสุนัขจรจัดอะ

แล้วมันมาทำร้ายคนมากัดคนกัดเด็กกัดผู้ใหญ่
เขาได้รับบาดเจ็บตรงนี้ใครจะรับผิดชอบ

กฎหมายคุ้มครองหมาแล้วพอหมามากัดคนใครรับผิดชอบตรงนี้
เรื่องนี้นะคะเขาโพสต์เอาไว้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นชุมชนใต้สะพานสารสินจังหวัดพังงานะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงของวันนี้ค่ะ
ฝูงหมาเป็นสิบตัวเป็นหมาจรจัดนะคุณผู้ชมไปรุมกัดเด็กผู้ชายอายุแค่เจ็ดขวบ แล้วก็ร่างเด็กเนี่ยพรุนไปทั้งตัวค่ะ
ลำคอเด็กฉีกขาดรอบเลยนะ ศีรษะมีแผลฉีกขาดใบหูทั้งสองข้างขาด คือทั่วตัวเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ค่ะ
คนโพสต์เขาบอกว่าทำแผลเด็กไม่ถูกกันเลยทีเดียวอาการสาหัสนะคะต้องช่วยเหลือกันมีทั้งพยาบาลมากันสามคน
ผู้ช่วยสองกู้ภัยสองหมอหนึ่งเด็กก็ร้องไห้ร้องไห้จนสลบอะค่ะ
ต้องนำเด็กส่งโรงพยาบาลตะกัวทุ่งแล้วก็ส่งต่อโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ
คนโพสต์เขาบอกเลยว่าขอบอกเพิ่มเติมหน่อยนะเดี๋ยวเข้าใจผิดกฎหมายสุนัขเนี่ยไม่ได้ว่าว่าไม่ดี
แต่กฎหมายที่คุ้มครองสุนัขเป็นสิ่งดีผมก็รักสุนัขแต่สุนัขจรจัดที่ดุร้ายไม่มีเจ้าของควรจะต้องดำเนินการและจะดำเนินการกันอย่างไรต่อไปดี
ถ้าเป็นลูกหลานเราเป็นคนในครอบครัวเราถูกหมากัดแบบนี้ จะรู้สึกยังไงใครจะรับผิดชอบ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใต้สะพานสารสินบ้านท่านุ่นตำบลตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะคะ
หลังได้รับแจ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจสอบเขาก็เข้าไปช่วยนะคะคนโพสต์ก็ให้ข้อมูลลักษณะอย่างนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ต่อทีมข่าวเราไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะไปที่ใต้สะพานเนี่ยค่ะพอไปถึงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะ อยู่กันเต็มเลย ก็อยู่กันเรียกว่าเป็นแหล่งกบดานเลยค่ะ อืมอยู่กันแบบนี้ค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็คุยกันถึงเรื่องนี้นะ น้องที่บาดเจ็บเนี่ยชื่อว่าน้องดีแม็กซ์นะคะเด็กชายยืนยงชัยราบอายุแค่เจ็ดขวบอะค่ะ
แล้วทีมข่าวของเราไปเจอเด็กที่เขาเห็นเหตุการณ์ เขาอยู่ในเหตุการณ์เลยอายุแค่สิบสี่เด็กหญิงปิ่นสุดาสอนพลเขาเล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเอง กับเด็กที่เจ็บแล้วก็มีเด็กๆคนอื่นอีกเขาไปเล่นกันนะคะ สามสี่ คนไปหาปูหาปลาแถวนั้นตรงนั้นเป็นริมคลองท่านุ่น แล้วตออืม นที่น้ำลงก็มีดอนทรายขึ้นมาเด็กๆก็ไปหาสัตว์น้ำอะไรตรงนั้นนะสุนัขจรจัด หกเจ็ด ตัววิ่งจากริมฝั่งคลอง
ตอนแรกมันเห่าก่อนค่ะวิ่งมาเห่าแล้วก็ไล่พอไล่ปุ๊บเด็กวิ่งหนีแล้วพอเด็กวิ่งหนีโอ้โหไล่เลยค่ะทีนี้ตามหน้าตะยานใช่จรจัดเหล่านี้มันวิ่งไล่เลยมีตัวหนึ่งเป็นตัวสีขาวกระโดดงับเสื้อของน้องดีแม็กซ์วัย๗ขวบเนี่ยน้องเขาล้มโอ้โหพอล้มเท่านั้นแหละค่ะมันมารุมกันเลยสามสี่ตัวค่ะจน
ไงช่วยเด็ก ก็หนูก็ไปกันสามคนสองคนนั้นเอาไม้ไล่ตีมันแบบว่าอย่าให้มันเข้ามาแล้วก็หนูก็แบกขึ้นหลัง แล้วก็เดินมา แล้วก็มันก็ตามขึ้นมาถึงบนฝั่ง ใช่ตามมาไม่มันมันไม่ปล่อยเลย อืม อ๋อ แล้ว โอ้หมาตามมาอีก โอ้ เราเห็นสภาพน้อง

กับล่อแร่แบบว่าไม่มีแรง

แล้วหนูก็แบกขึ้นหลังผัดกัน

ให้สองคนนั้นไล่มาก่อน

แล้วก็พาไปโรงพยาบาล

ไม่

จำได้ไหมว่าตัวสีอะไรบ้าง
วิ่งขึ้นต้นไม้ด้วยเหรอ อ๋อ มัน

ลูก เรากลัวป่ะ

วิ่งเข้ามาหาเราเลยใช่ไหมหรือว่า

โดนหมารุมอะ เป็นไงบ้าง เจ็บมาก เจ็บมาก อ่าน่าเอ็นดูเด็กบอกวิ่งหนี
ขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
หมาวิ่งกรูกันมาหลายตัวขนาดนั้นนะคะ

แต่พอเด็กกับสุนัข
เด็กตัวเล็กใช่ไหมสุนัขแบบเหมือนนักล่าอะไรแบบนี้ยิ่งวิ่งหนีมันวิ่งไล่
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊กนะว่า

แต่บางทีมันตกใจนึกออกมามัน มันทำอะไรไม่ถูก
ใช่เนี่ยค่ะบ้างก็บอกว่าทำไมผู้ปกครองไม่ดูแลเด็ก

อีกมุมนึงก็บอกว่าแล้วทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่

ทำไมตอนนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเลย

ผู้ใหญ่บ้านท่านุ่นผู้ใหญ่สมเกียจเผาจำรูน
บอกว่าในหมู่บ้านมีสุนัขจรจัดเยอะนะคะ

ปล่อยทิ้งไว้ใต้สะพานสารสินตรงนี้
ส่วนใหญ่เป็นสุนัขบางแก้วพันผสม
สุนัขเหล่านี้ก็เร่ร่อนไปอยู่ตามใต้ถุนบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านพักชาวประมงที่อยู่ริมฝั่งคลองท่านุ่น
ตอนเช้าก็จะเดินหาอะไรกินริมคลองกันอยู่แบบนี้
ก็อยู่กันเป็นชุมชนสุนัขจรจัดนะคะ
แล้วก็เด็กพอวันหยุดเขาก็ออกไปเล่นหาปูหาปลาริมคลองท่านุ่นเป็นประจำเหมือนกัน
แล้วก็สุนัขจรจัดกลุ่มนี้มันดุนะคะ

ชาวบ้านก็แจ้งตลอดว่าสุนัขจรจัดเหล่านี้
ไปขโมยกินไก่กัดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้

รายงานให้ทางอำเภอได้รับทราบมาโดยตลอด
แต่ยังไม่มีการแก้ไขปัญหา

จริงในพื้นที่ต้องมาดูแลจัดการนะคะ
เอาสุนัขจรจัดเหล่านี้ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม
ไม่ใช่ปล่อยให้เร่ร่อนจรจัดแบบนี้แล้วก็ไปกัดคนอะ
ค่ะแล้วก็มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาเหมือนกันว่า
ก็ถ้าในเมื่อยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาจัดการเรื่องนี้
เราเรากันเองก็อาจจะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับเด็กว่า
จะรับมือกับสุนัขจรจัดยังไงแบบนี้ยังไงบ้าง